คือเขาจอดอยู่ตรงปากซอยแล้วลักษณะคือท้ายยื่น

แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็เลยบีบแต่เตือน

ปรากฏว่าคุณมันเกิดการไม่พอใจขึ้นแล้วรถแท็กซี่นี้
พุ่งชนมอเตอร์ไซค์สองรอบแล้วหนีไปเลยค่ะ

อันนี้คือตอนที่พอหลังจากที่เขาบีบแตรแล้วนะแล้วก็มีการคุยกับรถแท็กซี่
คนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้ชายนะมีคนซ้อนภรรยาของเขาเป็นผู้หญิง
คนขี่ก็ลงไปถามแท็กซี่ว่า
ทำไมจอดแบบนี้ท้ายมันยื่นแล้วเนี่ยรถจะเลี้ยวเข้าซอยมันเลี้ยวไม่ได้ แล้วเดี๋ยว ใช่ค่ะ
ดูจังหวะนะ เอออีกแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะคือพอหลังจากคุยเสร็จแล้ว
ป๊บเดียวนี่โอ้โห นี่นี่รอบนึงแล้วนะ โอ้โห
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูต่อนะนี่ผู้ชายลงไปเปิดประตูรถแท็กซี่ค่ะ
พยายามจะดึงคนขับมาแต่ดูแท็กซี่คันนี้
โอ้โหผมเสียวมากเลยจะทับผู้หญิงเนี่ย

ถ้าเกิดผู้หญิงไม่เบี่ยงตัวหลบล้อขวาด้านหน้าทับแน่
นี่คือเขาเปิดประตูนะแล้วพยายามที่จะยื้อคนขับแท็กซี่ได้
แล้วเห็นไหมเมื่อกี้มีแบบถีบไปเลย

แล้วจังหวะนี้พอห้ามปรามมันก็เลยทำให้เหมือนกับแท็กซี่
เขาใช้จังหวะช่วงนี้ค่ะหนีไปเลยคุณเนี่ยไปแล้ว

ถูกต้องค่ะคนวิภาควิจารณ์เยอะนะ
จริงเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม

ทางฝั่งสองสามีภรรยาเขาต้องไปแจ้งตำรวจที่สภบางแก้วเลยค่ะ
แล้วทางตำรวจเองก็ต้องเรียกรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้
ทะเบียนหนึ่งมมคควายหนึ่งเก้าเจ็ดสองกรุงเทพเนี่ย
คนขับคือนายชาญชัยอังสุวรพฤกษ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ต้องเรียกมาค่ะมาคุยมาเคลียร์เรื่องค่าเสียหาย
โชเฟอร์เขายินดีจะจ่ายค่าเสียหายสองหมื่นบาท

งวดแรกจ่ายให้ทันทีเลย ห้าพัน บาท
แล้วรอบที่สองเดี๋ยวมาจ่ายให้วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนา
มีนาปรากฏว่าพอถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาไม่มาค่ะ

ทีนี้สองสามีภรรยาคนเจ็บเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอุ้ยตอนนั้นน่ะ

ตอนนั้นผมก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน
รถคันนี้เขาจอดขวางอยู่ก็ผมเห็นว่าเขาจอดขวางท้ายมันยื่นมาอย่างนั้น
ผมก็บีบแร่เตือนฝั่งแท็กซี่เนี่ยเปิดกระจกมา
แล้วก็ถามว่าบีบหาบีดาเหรอ
เอาตรงก็ได้บีบหาพ่อเหรอ
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปั๊บอุ้ยเหมือนกับในคลิปเลยค่ะ
แล้วฝั่งภรรยาเขาเห็นไหมบาดเจ็บอยู่เจ็บที่หัวเข่าทั้งสองข้างนะ
แล้วตอนที่แบบขับชนอีกรอบนึงภรรยาเอี้ยวตัวหลบ
ไม่งั้นนี่คือโดนล้อรถทับเลยนะคะ ใช่ค่ะแล้วเนี่ยพอเขาไม่มา ไม่งั้นโดนทับแบนนะคุณนะ
นัดนี่ก็ยังติดต่อกับคู่กรณีไม่ได้เลยต้องการเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนี่นี่เอาให้นักข่าวดู คุณคิดดูสิเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ มีนา นี่นักข่าวไปทำข่าวเมื่อวานนี้ผ่านมาเป็น สิบ วันแล้ว

ใช่ครับเมื่อวานเขาเลยไปทวงถามจากตำรวจนะ
ว่าจะนัดทางฝั่งแท็กซี่เข้ามาคุยอีกหรือเปล่า
และทีนี้ทางพี่สองสามีภรรยาเนี่ย

เพราะตอนแรกตอนไปแจ้งความตอนแรกไม่มีคลิปนะ
พอเอาคลิปไปให้ตำรวจดูตำรวจบอกเฮ้ยนี่มันเจตนาฆ่าหรือเปล่า
มันเหมือนจะพยายามฆ่าเพราะรู้อยู่แล้วว่านี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า
พุ่งชนไม่ใช่รอบเดียวนะสองรอบเลยค่ะ
ฟังเสียงสามีภรรยาหน่อยค่ะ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
คล่อมรถออกมาแฟนก็ขึ้นพอขยับไปนิดนึง เขาชนเลย ก็มาถึงเขาบอกว่าเขารับผิดชอบหมดทุกอย่าง
แต่ตอนนี้เขายังไม่มีเงินแต่เขาจะให้สองหมื่น
อันนี้เลยบอกอ้าวพี่พูดอย่างนี้ก็พูดได้สิใครก็พูดได้
พี่มาถึงพี่พี่พรบก็พรบรถเราเรารักษาตัวเอง
ตำรวจเพิ่งจะเห็นคลิปตอนที่วันวันที่เราเนี่ยคุยกับเขาไก่เกลี่ย
เขายังตำรวจยังไม่เห็นคลิปไงยังไม่เห็นไง
เราเพิ่งจะไปขอที่อบตมากล้องของอบต.
แล้วพอเขามาเห็นปุ๊บตำรวจโอ๊ยไม่โอแล้วไม่ใช่แล้วแบบนี้พยายามฆ่า
ตำรวจถามเขาว่าคุณชนเขาทำไม
พี่รู้ไหมเขาตอบว่าไงผมตกใจ

เขาด่าพ่อผมคุณตำรวจเลยบอกว่า
เขาด่าพ่อคุณคุณไม่โมโหแต่คุณตกใจแล้วชนเขานี่นะ

ด่าพ่อแล้วก็ตกใจชนคนแบบนี้
แล้วหนีด้วยไม่รู้ตอนนี้ยังตกใจอยู่หรือเปล่า
ถึงไม่มาตามนัดที่ต้องจ่ายค่าเสียหายเนี่ยนะคะ
ถามว่าเบี้ยวไปแล้วงวดที่สองเมื่อยี่สิบเจ็ดมีนาใช่ไหม
วันนี้หนึ่งเมษาจริงต้องจ่ายงวดสามนะ
ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยสามีภรรยาเขายืนยันค่ะว่า

ตอนนี้พนักงานสอบสวนเขารวบรวมพยานหลักฐานอยู่เดี่ยว

ถ้าเกิดยังไม่มาหมายจับจะตามมาแน่นอน
ตามตัวอยู่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องมารับทราบข้อเก่าหาเพิ่มด้วย

เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวต้องตรวจสอบดูว่า
จะเข้าข่ายพยายามฆ่าได้หรือไม่
แล้วตำรวจบอกนะเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ใช่นะครับโอ้คลิปนี้แชร์กันเยอะในโซเชียล เลยนะฮะ ใช่

ตำรวจสายหัวเลยบอกมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาแล้ว
ใช่มันตั้งใจมันจงใจแล้วก็หลักฐานชัดมากเลยนะคะ